เอาข่าวนี้กันบ้างดีกว่าใกล้ตัวสุดเลยนะจ๊ะ
สำหรับรายการเจ๊คิมกินรอบวงแขกรับเชิญของเราไม่ใกล้ไม่ไกล
คนข้างดิฉันนี่เองค่ะพี่แจ๊กเกอรี
ดาราท่านหนึ่งเหรอ ดาราท่านหนึ่งควบคู่ไปกับผู้ประกาศข่าวสุดฮอตของเรา
รัชพรชลาดลไปด้วยกันค่ะไปเปิดเผยเรื่องราวที่หลายคนอาจจะไม่รู้
อย่างเช่นว่าพี่แจ๊คเนี่ยแอบแอบกิ๊กกับเด็กฝึกงานหรือเปล่า
อะไรแบบนี้แอบกินเด็กฝึกงานแอบกินช่างภาพตากล้องจริงหรือเปล่าจักรีน
เออเชอรี่อย่าเพิ่งถามสิ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แจ๊คจะหลุดออกมา อ่า
อากาศเมื่อวานนี้สดร้อนเลยหลายคนแชร์เชอรี่ก็แชร์ใช่ไหมล่ะ
ครั้งนี้เนี่ยทั้งคู่จัดเต็มเรื่องความซีนะคะผ่านเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังที่คุณผู้ชมไม่เคยรู้มาก่อน
เขาบอกว่าแฉกันหมดเปลือกจริงเหรอเจ๊
มีหลายช่องหลายช่อง ค่ะเอาพูดไม่ออกเลยค่ะ
แชร์กันหมดเปลือกเลยนะคุณผู้ชมงานนี้นะคะพี่คิมเนี่ยถึงกับว่าขออาสาเป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ล้วงลึกเรื่องราวแบบส่วนตัวส่วนตัวนะทำเอาพี่แจ๊กกะรีนของดิฉันเนี่ยไปไม่เป็น
ขอยกมือเคลียร์ข่าวเมาส์กลางรายการเลยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบางช่วงบางตอนกันหน่อยค่ะ
แล้วก็ถ้าบันเทิง
จะเทคโอเวอร์ช่องอยู่แล้วนะ อ่านรอบวงยิ่งกว่าแม่อีก

ขนาดดึกมันยังได้อ่านนะแม่ แล้วเรา
คนละคนละสายงานแต่เราไปสนิทกันได้ไง

ที่มีตรงกันคือเป็นคน เหมือนกัน

พี่แจ๊คอะคือหนูอะทุกคนก็เป็นเป็นอันที่ทุกคนแบบพยายามถามอยู่เหมือนกันเนาะว่า
แบบพี่แจ๊คมีไหมอะไรยังไงเขาจะบอกว่าเพื่อนมึงเพื่อนมึง

ขอเคลียร์ค่ะเรื่องเด็กฝึกงานกับตากล้องนะคะ

เดี๋ยวนะ มี ตากล้องด้วยเหรอมี ตากล้องเลยเหรอ
จริงไม่มีอะไรค่ะก็สนิทกันสนิทกันคือแบบว่า
เหมือนพี่น้องไปกินข้าวเสร็จทำงาน เสร็จก็กลับบ้าน เนี่ย
คุณทวนคำถามดีก็ถามว่าเรื่องเด็กฝึกงาน

เขาไม่ได้พูดถึงตากล้องเลยอะงงอะแม่
ไปไหนก็ต้องตอบเรื่องนี้เหมือนเดิม
คุณผู้ชมคนสวยเนาะมันก็ต้องมีคนมา

ไม่มีอะไรเลยค่ะไปติดตามได้สนุกม่วน
ม่วนนะเพราะเขามาแฉกันในรายการเลยนะคุณผู้ชม
นี่แค่น้ำจิ้มนะใครอยากดูเต็มไปดูกันเลยนะคะ
ได้ข่าวเมาส์มานะว่าเขาเมาส์เธอด้วยเชอรี่
ทั้งอองทั้งเอ๋อเลยนางว่าอย่างนี้ จริงหรือเปล่าเชอรี่เอา ไม่ใช่คืออย่างนี้
ไหนบอกว่าพลอยอ้องพลอยเอิงจริงไหม อ้องสุดผู้ประกาศช่องนี้
สวยไปโปรโมทหรือไปแชร์ ไม่ใช่แล้วพวกเราทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยว

กันนะคะ จะได้เห็นพวกเราอีกมุมหนึ่งรับรองว่าน่ารักกว่า

พวกเรา จะได้ใกล้ชิดกับพวกเราได้มากขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชมค่ะ